กลัวข่าวนี้มันจะไปดังในสื่อต่างประเทศเนี่ยคุณผู้ชม

น้องคนนี้เพิ่งจะขึ้นเครื่องบินคนเดียวครั้งแรก

เดียวทีนี้ไปเจอพนักงานของ
สายการบินนะเรียกบอกว่าเนี่ยน้ำหนักเกินนะกระเป๋าน้ำหนักเกินนะมานี่มา นี่เดี๋ยวเคลียร์ให้ หลังจากนั้นนี่สิคุณผู้ชมพนักงานคนนี้โอ้โหล่วงละเมิดน้องคนนั้น น่ะ เนี่ยคุณผู้ชม โอ้โห อา อา ดีนี่ ครับ ฮะ อ้าว เฮ้ย
เกิดขึ้นที่ประตูด่านแรกในการรับนักท่องเที่ยวก็คือสนามบินคุณผู้ชม เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ยี่สิบเจ็ด กันยายนครับ น้องที่เสียหายเนี่ยอายุ สิบห้า จะไปหาแม่ที่กระบี่อย่างที่บอกไป แล้วเพิ่งเคยขึ้นเครื่องบินคนเดียวครั้งแรก
ก็เลยคอออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ก็ให้ลูกชายไปขอความช่วยเหลือกับพนักงานของสายการบินนั้น ซึ่งปรากฏว่าพนักงานคนนั้นกลายร่างมาเป็นผู้ต้องหาครับ แม่เนี่ยก็คุยกับผู้ต้องหาผ่านวิดีโอคอลขอให้ช่วยดูแลลูกหน่อยในการออก boarding pass แล้วก็ช่วยเหลือในการขึ้นเครื่อง ซึ่งผู้ต้องหาก็ช่วยเหลือทุกขั้นตอนนะ อันนี้ทำตามหน้าที่ของเขา จนกระทั่ง สิบโอ้ อืม ครับแปดนาฬิกาสี่สิบนาที ผู้ต้องหาพาน้องผู้เสียหายไปรอขึ้นเครื่องบริเวณเกต บี แปด
ระหว่างนั่งรอรถจะนั่งไปขึ้นเครื่องเนี่ย
ผู้ต้องหาเข้าไปนั่งแนบชิดน้องเขา
เริ่มจากมือก่อนนะพี่น้ำแข็งเอามือจับเป้าเด็ก
บอกว่าน้ำหนักกระเป๋าเกิน แล้ว ทำไมไปจับเป้าอะเอออ๋อ จับเป้า แล้วกระเป๋า ยังไงอะ
กระเป๋าไม่ได้อยู่ตรงนั้นซะหน่อยไปจับ เป้าเด็กเฉยเลย เออ
แล้วก็บอกน้องเขาน้องนี่ตามพี่มาตามพี่มาเดี๋ยวพี่จะพาไปเคลียร์ให้
น้องตรงนั้นด้วยความที่เดินทางครั้งแรกเดินทางคนเดียวก็กลัวป่ะ
ไหนก็ได้วีดีโอคอลคุยกับคุณแม่ด้วยไงก็เลยไว้ใจพนักงานคนนี้
เดินตามไปเดินตามไปถูกพาเข้าไปในห้องน้ำเฮ้ยไปทำอะไรไหน
ว่าเคลียร์เรื่องกระเป๋าเกินอะน้ำหนักเกินอะพาเข้าไปห้องน้ำเฉยเลยครับ
แล้วผู้เสียหายเนี่ยก็ตามเข้าไปนะพนักงานก็ล็อกประตูให้ผู้เสียหายยืนตรงบานพับ
จนขัดขืนอะไรไม่ได้ครับแล้วก็ก่อเหตุดึงกางเกงน้องลง
หลังจากนั้นคงไม่ต้องอธิบายนะคุณผู้ชมว่าพนักงานคนนั้นทำอย่างไรครับ
น้องผู้เสียหายพยายามขัดขืนยกมือว่าพี่อย่าทำอย่าทำผมอย่าทำผม
ผู้ต้องหาไม่หยุดอะกระทั่งมีคนเข้าห้องน้ำมา
ผู้ต้องหาเนี่ยขู่น้องเขาบอกอย่าเสียงดังนะแล้วก็ทำต่อไปครับ
ไอ้กิจกรรมนั้นเขาก็ทำต่อไปพอน้องผู้เสียหายไม่ยอม
ผู้ต้องหาก็เลยอะปล่อยให้ไปก็ได้เปิดประตูปล่อยให้น้องออกมา
เมื่อเดินทางมาถึงสนามบินกระบี่น้องผู้เสียหายเล่าทั้งหมดเลย
แม่ฟังหนูนะเนี่ยหนูโดนทำแบบนี้ แม่ก็เลยพาไปแจ้งความครับ
จนเมื่อวานนี้ สามสิบ กันยายนตำรวจสภท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ออกหมายจับผู้ที่ก่อเหตุก็คือนายสุกเกษมอายุสี่สิบสามปี
ไปจับได้คาห้องพักเลยนะที่ย่านลาดกระบังครับ

ทางซ้ายเนี่ยคุณผู้ชม ตำรวจก็คุมตัวมาสอบปากคำ
ระหว่างคุมตัวมาสอบสวนเนี่ยเจ้าตัวเอาเสื้อคลุม
เอา มาปิดบังใบหน้านะ เออปฏิเสธ นี่นี่นี่ฮะ
นักข่าวถามอะไรสื่อถามอะไรเนี่ยเอาไมค์จ่อก็ปิด ไม่ตอบ ไม่ตอบ
ไม่ตอบแล้วก็ปิดหน้าไว้แบบนี้ผลการสอบสวนเนี่ย
ผู้ต้องหารับสารภาพด้วย แต่เขาอ้างแบบนี้พี่เบิร์ด พี่น้ำแข็งว่าว่า
แต่ไม่สำเร็จความไคร้ทั้งคู่เนื่องจากตกใจที่มีคนเข้าห้องน้ำมา
ระหว่างที่กำลังปฏิบัติกิจกรรมนะบินสามารถให้ไม่ยินเลยนะ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหากระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
โดยขู่เข็นด้วยประการใดโดยใช้กำลังประทุษร้าย
โดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
แล้วก็ข้อหาพรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปีแต่ยังไม่เกิน สิบแปด
เสียจากบิดามันดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล
เพื่อการอนาจารย์โดยผู้เยาว์นั้นไม่เต็มใจไปด้วย
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายครับคุณผู้ชม
จะเป็นการผจญภัยที่ท้าทายของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
การขึ้นเครื่องบินไปคนเดียวครั้งแรก

แล้วไม่รู้ว่ามันจะกลายเป็นครั้งสุดท้ายของน้องเขาหรือเปล่า

ยังไงก็คุณพ่อคุณแม่ก็ถ้าพาไปหาหมอ
พูดคุยกับคุณหมอหน่อยอาจจะช่วยได้ นะครับ ครับ